แต่ดีมากเลยครับสำหรับเรา ครับผม

ดีใจมากๆก็คนทำงานเนาะก็รู้สึก

ครับผม มีบอกแฟนๆไหมว่า
เรตติ้งสองหลักจะทำอะไรให้เขาอะ

แต่ว่าก็พยายามอ่านในคอมเมนต์คือมันก็

ว่าเออเรตติ้งถึงแปด
แล้วถอดเสื้อถ้าเรตติ้งสองหลักถอดกางเกงไหม
บ้างฮะใช่ แสดงว่าแฟนแฟน request มาเยอะเหรอคะ แฟนๆก็คอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันครับ
กันก็พยายามแบบไล่อ่านพอสมควรเหมือนกันครับผม อย่างนี้จะมีแบบถ่ายแบบไปเลยไหมจะได้แบบกันพร้อมไปเลย เออถ้า
ถ้ามีติดต่อมาก็ยินดีนะครับ

เขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่หลังๆนี่แบบเราออกแนวสายฝอนะยังไงฮะมันยังไงฮะมันร้อนหรือว่าไงมันอะไรมันร้อนด้วย

ก็แบบว่า ก็จะให้รู้ว่าเราก็มีของนะอะไร
ครับผม ตอนนี้เป็นหุ่นแบบที่ต้องการหรือยังคะหรือว่าอยากจะฟิตไปมากกว่านี้ อยากจะฟิตมากกว่านี้ครับตอนนี้
แต่ว่าก็อยากให้ใหญ่ขึ้นจะได้โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้อะไร

เพราะว่าถ้าคนที่กันไม่ได้ follow อะกันจะไม่เห็นหรือหรือ
ถ้าเข้าไปดูถึงจะเห็นแต่กันไม่ค่อยเข้าไปดู

ใครหรือเปล่า ก่อนลงรูปต้องขอใครไหม

คุณแม่มากกว่าครับ หลังจากนี้ คุยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อคนที่คุยเหรอ?

แบบต้องถามอะไรใช่เพราะเราก็โตระดับหนึ่งแล้วเนาะใช่ครับผม เขามาแซวไหมคะ แบบพอลง
เห็นแคปชั่นตลกตลกของเราอะไรเงี้ย

เพราะว่ากัสยังไม่เคยเป็นแบบนี้

ไปโรงพยาบาลหรือไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ย

แต่คือช่วงที่ตายไปแล้วอะทุกคนก็แบบอ้าวตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อวยพรหรืออะไร ใช่
อะไรเงี้ยไม่เคยเยอะขนาดนี้ครับก็
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยแล้วก็อยากจะให้แบบเออชื่นชอบแบบติดตามไปเรื่อยๆถึงแบบละครจะจบแล้ว
อะไรเงี้ยครับผมอยากให้อยู่ในความทรงจำทุกคนครับ